พอเกิดเหตุการณ์สถานการณ์แบบนี้แล้ว
มันก็มีเรื่องของการแชร์มาว่า
สินค้ามันจะถูกกักตุลสินค้ามันจะขาดแคลนหรือเปล่า

ซึ่งเรื่องนี้บรรดาห้างค้าปลีกรายใหญ่เขาก็ยืนยันค่ะ
ว่าสินค้าอุปโภคบริโภคไม่ขาดแคลนแน่นอนนะคะ
มีเพียงพอจำหน่ายให้กับผู้ประสบภัย
เพราะว่ามีการขนส่งลงไปในปริมาณที่มากกว่าปกติ
แต่ว่าสิ่งที่ต้องการก็คือพวกน้ำดื่ม
ข้าวสารอาหารแห้งพวกนี้ต้องการมากนะคะ
นางสาวสลิลลาศรีหพันธ์ประธานกรรมการฝ่ายกิจการ
เพื่อรับมือกับพายุโซนร้อนปลาบึก
โดยมีการวางแผนจัดส่งสินค้าที่จำเป็น
ไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มสินค้าอุปโภคบริโภค
โดยมีการเพิ่มปริมาณสินค้าที่จัดส่งมากกว่าปกติ
ไปยังสาขาในจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบ
เพื่อให้มั่นใจว่ามีสินค้าเพียงพอต่อความต้องการนะคะ

ชาวบ้านในหลายพื้นที่ก็มีการเตรียมความพร้อม
เข้ามาซื้อสินค้าที่จำเป็น
โดยเฉพาะน้ำดื่มข้าวสารอาหารแห้ง

เพื่อเตรียมตัวที่จะรับมือกับพายุ
แล้วนอกจากนี้ก็มีการเตรียมกระสอบทรายป้องกันน้ำท่วม

คาดว่าจะได้รับผลกระทบด้วยนะคะ

เปิดเผยว่าเบื้องต้นมีสาขาที่คาดว่า
จะได้รับผลกระทบทั้งสิ้น ห้าสิบหก สาขา

ทั้งสาขาใหญ่และสาขาย่อย
แต่ก็ยังคงเปิดให้บริการตามปกติทุกสาขาค่ะ
ที่ผ่านมามีการกักตุลสินค้า
จากกลุ่มผู้ประสบภัยเกิดขึ้น
แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นสินค้าขาดแคลน
ส่วนระบบขนส่งสินค้าลงไปในพื้นที่นั้นนะคะ
และบริโภคแบบเร่งด่วนภายในหนึ่งวัน

หลังจากได้รับทราบประกาศเตือนภัย

ว่าจะมีพายุปลาบึกพัดเข้าสู่พื้นที่ภาคใต้
จะมีสินค้าเพียงพอต่อผู้บริโภค
ในพื้นที่ที่เกิดภัยพิบัติแน่นอนค่ะ
ขณะที่ทางด้านนายสมศักดิ์เกียรติชัยลักษณ์นะคะ

ภารกิจด้านการค้าภายในประเทศก็ยืนยันเรื่องนี้ค่ะ

ไม่มีพื้นที่ประสบภัยที่มีปัญหาขาดแคลนสินค้า

ก็มีการเตรียมกักตุลสินค้าเอาไว้อย่างเพียงพอนะคะ

ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมถ้าเกิดยังจำได้มันจะมีภาพ
ที่เขาแชร์กันว่าสินค้าหมดเชลล์

ก็พบว่าประชาชนยังมีสินค้าเพียงพอ

สำหรับพื้นที่ประสบภัยในนครศรีธรรมราช

ปกติดีนะคะไม่มีสินค้าขาดแคลน
ส่วนพื้นที่ประสบภัยอื่น

ก็มีการประสานไปยังห้างค้าปลีก
ขนาดใหญ่ทุกห้างให้จัดเตรียมสินค้าเอาไว้

จะเดินทางไปยังเกาะได้ทันที
ส่วนสินค้าที่ยังขนส่งไปขาย

ก็ยังคงขายในราคาปกตินะคะ

ขอความร่วมมือทั้งจากภาครัฐ

ให้จัดจำหน่ายสินค้าในราคาที่ถูกลง

ในการเยียวยาประชาชนด้วยนะคะ ครับ